ช่วงนี้จะพาไปเที่ยวครับไปดูกิจกรรมดี
และยังเป็นการเรียนรู้เกษตรพอเพียงอีกด้วยครับ

คุณผู้ชมฮะที่นี่คือวิสาหกิจชุมชนเกษตรพอเพียงบ้านห้วยขวาง
หรือศูนย์เรียนรู้สวนหลังบ้าน
ที่ตะบนท่าผาอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี

ศูนย์เรียนรู้ที่เนี่ ยแล้วใช้ชื่อว่าสวนหลังบ้าน บรรยากาศ ดี

แล้วเด็กยุคใหม่ได้มาเรียนรู้วิถีเกษตรชุมชนที่นี่ด้วยนะครับ
เขาบอกว่าที่นี่มีกิจกรรมให้ได้ร่วมสนุกกันเยอะ
อย่างเช่นการแข่งขันกินลั่นทุ่ง

แล้วนี่ไปชูทงก่อนชนะไปเลย

นอกเหนือจากนั้นยังมีการแข่งขัน

เป็ดเนี่ยเป็ดกับน้ำเนี่ยมันไหว้เก่งอยู่แล้ว

แต่คนอย่างเราเนี่ยลงน้ำปุ๊บแล้วโอ้โห
แล้วให้เด็กเขาสไลด์ลงไปอย่างนี้ นี่อันนี้สไลเดอร์

ถ้าสไลเดอร์ปกติต้องที่ไหน มันเพราะว่ามัน อีสานบ้านเฮา มันเป็นอีสานเดอร์
คุณผู้ชมฮะนี่มีการยิงปืนแบบว่าปืนอัดลมอะ

และการปลูกข้าวเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่

วิถีเกษตรชุมชนว่าเขาทำกันอย่างไรกันบ้างนะครับ
แล้วที่นี่เขายังเปิดพื้นที่

นี่นะฮะนำผลผลิตและผลิตภัณฑ์แปรรูปทางการเกษตร
มาวางจำหน่าย ได้ซื้อของไง โอ้โห
กลับไปไม่มีกลับมือเปล่าแน่ไอ้หนูถ่ายไปเด้อ เออ
สนุกสนานทั้งครอบครัว จริงครับใครอยากจะพาน้องๆหนูๆนะ
ไปเรียนรู้ไปทำกิจกรรมสนุกกันแบบนี้นะไปกันได้นะครับ
เขาจะเจอเลยหรือคุณโทรศัพท์ไปก็ได้
คุณผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่หมายเลขโทรศัพท์นะฮะ
ขึ้นให้แล้ว ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะครับ นี่ที่เรามาให้ดูเนี่ยแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
เพราะว่าเขามีกิจกรรมเยอะและพื้นที่กว้างขวางมาก
มีโอกาสก็ลองแวะเวียนไป แน่นอนเลยค่ะ โอ้สนุกแน่